นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราได้สู้กับโควิด สิบเก้า ได้

คือเขาบอกว่าขายแบบราคาจับต้องได้เนี่ยนะฮะราคาถูก
เขาบอกหมดตั้งแต่เช้าเลยเอามาเยอะหน่อยนะฮะ
คือเขาบอกว่าจะเปิดขายอีกสองวันให้ได้สี่แสนเทสนะครับ
นี่คือสะท้อนความต้องการของประชาชน
ดูคุณผู้ชมฮะแพ็คละห้าชุดนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ที่ร้านขององค์การเพศรัชกรรมสาขาใหญ่ราชเทวีนะครับ
ตรงข้ามโรงพยาบาลรามาธิบดีที่เรารู้จักกันนะครับ
เริ่มเปิดให้ประชาชนรับบัตรคิวแล้วก็ขายตั้งแต่แปดโมงเช้า
สินค้าจะมีสองรูปแบบครับคุณผู้ชมครับ
คือแบบชุดซองละห้าชุด ให้ห้าร้อยคิว
แล้วแบบกล่องกล่องละยี่สิบชุดนะครับให้ห้าร้อยคิวเหมือนกัน
จำกัดการซื้อ หนึ่ง คิวต่อ หนึ่ง รูปแบบ

เปิดปั๊บคิวเต็มเลยนะฮะแล้วก็เปิดขายอีกสองวันนะครับ

ส่วนสาขาอื่นนะครับจะเปิดจำหน่ายให้กับประชาชนในรูปแบบ
แล้วก็การบริหารจัดการที่ใกล้เคียงกับที่นี่นี่แหละ
จำนวนคิวต่อวันนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละสาขา
ได้แก่สาขายศเส สาขาจรรย์สนิทวงศ์
สาขาเทเวศสาขารังสิตสาขากระทรวงสาธารณสุข
ตึกกรมการแพทย์สาขาเวชศาสตร์เขตร้อน
แล้วก็สาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ
ใกล้ที่ไหนลองไปดูนะแต่คงต้องไปเร็วหน่อย
ก็เปิดปั๊บหมดปุ๊บถูกขายไปหมดแล้ว
บางคนซื้อไปแล้วหนึ่งชุดแต่ก็หวังจะได้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ
แต่ก็ถูกจำกัดการซื้อใช่ไหมได้แค่คนละชุดคนละรูปแบบ
สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนเอาลองฟังเสียงประชาชนดูครับ
เทเวศก็ไม่มี แล้วว่าจะไปที่เภสัชใหญ่ตรงโรงพยาบาลรามา ว่ามีไม่มีก็ไม่รู้ ครับ แล้วยังไงอีก อ่าฮะ เหรอเราก็เลยมาสุ่มมาที่นี่ก่อน อ๋อ เพราะบ้านเราอยู่ใกล้นี่เลยก็เลยมานี่ก่อน ซื้อแค่ยี่สิบชุดของเราแค่นั้นเอง
ใช่กล่องละแปดร้อยอะ

ครับนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ท่านบอกว่ากรณีวัคซีนทางเลือกเข็มสามอันนี้มาอีกประเด็นนึงแล้วนะ

หรือว่าถ้าใครจะรอเนี่ยท่านบอกฉีดก่อนดีไหมอะนะนะครับ

ไปยังประชาชนทุกคนอย่างเพียงพอมีคุณภาพ
และการออกใบรับรองฉีดวัคซีนวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยนะครับ
ก็รองรับนะครับที่รัฐจะเป็นคนรับผิดชอบ

ท่านอนุทินถามไปถึงคนที่รอวัคซีนจากต่างประเทศ
งานวิจัยชี้ว่าครึ่งโดสก็น่าจะพอ
แต่ยังไม่ทราบว่าภูมิคุ้มกันจะลดลงได้แค่ไหน
นะครับต้องรอให้เกิดความรอบคอบในการบริหารจัดการก่อน
ทั้งนี้นะครับโดยหลักการคนทั่วไปฉีดวัคซีน

ถ้าเกินหกเดือนแล้วควรจะฉีดทันทีครับ
แต่ในช่วง สามถึงหก เดือนจะฉีดเมื่อไหร่
ก็พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งฮะ